ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ โอ้เรียบร้อยเลย
ตึงเลยต้องเดินให้เร็วครับแข้งขวานำไป
โอ้โหเจอคำแล้วแทงเม็ดนี้เข้าไปเต็มเต็ม ซ้ายแทงไปแทงไปซ้ายโอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่า
แทงแล้วเห็นเลยนะครับตีนี่ฝังเลย

หมดเลย ไม่น่าจะรอดพี่ป่า สารภาพหรือเปล่า
โดนแบบนี้ ใส่เสยแตกแล้ว สารภาพหรือ เปล่า

ต้องนับครับต้องนับ จำเป็นต้องนับเลย
รือเปล่าแต่สถานการณ์ตอนนี้มันทำท่าจะลำบากอยู่นะ ลิ้นปี กับสะดือมามาชิดติดกันแล้วพี่ป่าเรียบร้อยมาแล้ว ชุดใหญ่เลย
แบบนี้กรรมการเห็นว่าไม่โต้ตอบ
ไม่สู้ต้องยุติการชกครับผู้ชนะครับ
เพชรศรีนินคงชูช่วยนะครับ